กันที่นักร้องคนดังบ้างนะคะอย่างจ๊ะนงผณีเนี่ยคนนี้ก็โดนข่าวลือแรงเมาส์แรงเหมือนกันค่ะ
คือเธอเนี่ยไปมีความฝันไงว่าเอองูใหญ่จะเข้างูใหญ่เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
คนอื่นก็บอกว่าเออเนี่ยอาจจะเจอเนื้อคงเนื้อคู่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะ
แต่ด้านนะชาวเน็ตต่างมโนกันไปว่าฝันแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์แบบปุ๊บปั๊บรับโชค
มีเบบีมีลูกเลยในเร็วนี้อย่างแน่นอน นะคะ คนโบราณเขาเชื่อแบบนั้น
ทำเอาเจ้าภาพงานคอนเสิร์ตต่างนะพากันยกเลิกจ้างคอนเสิร์ตของสาวจ๊ะกันเลยนะคุณผู้ชม
จริงเหรอนี่ข่าวลือใช่ไหม สวยเลยนะคะงานนี้นะคะอะงานนี้นักร้องสาวเลยขอเคลียร์แบบชัดเจน
คุณพ่อคุณแม่ของเธอนิดนึงเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
จริงนะหนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้ท้อง
เพราะว่าหนูแค่ฝันว่าหนูเจองูใหญ่สองรอบใช่ไหม
แล้วคนก็มาแบบว่าพิมพ์ว่าระวังท้องนะคะอะไรอย่างนี้
ฝันว่าเห็นงูจะส่วนมากจะท้องอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปเป็นข่าวไงพ่อหนูก็โทรมาเลยเออตกใจอะไรอย่างเงี้ย
หนูบอกตรงตรงนี้เลยนะคะที่หนูไปแจ้งความทุกที่มาเนี่ย
ที่หนูเคยไปแจ้งความทุกข้อหาหนูไม่เคยตามตัวได้เลยไง
หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูนอนดีกว่าอะไรอย่างนี้
หนูบอกในพื้นที่ของหนูแค่นั้นพอ
เออนะคะโอ้ยคุณผู้ชมก็ว่ากันไปนั่นนะ
นอกจากนี้สาวจ๊ะค่ะยังเผยถึงช่วงวินาทีที่เธอกำลังโพสต์
เชิญชวนแฟนคลับมาร่วมทำบุญสร้างวัดนะ
อยู่ค่ะประตูห้องพักที่โรงแรมนั้นก็ไปเปิดเอง
ถึงสองครั้งสองคราเลยนะทำเอาเจ้าตัวขนลุกเลยค่ะ
แต่นักเสี่ยงโชคนี่ก็ไม่ไหวนะคะขอคอมเมนต์นิดนึง
กระแสถามเธอว่าห้องพักที่เธออยู่นั้นเลขอะไรค่ะ
จะได้นำเลขไปเสี่ยงโชคนะคะ

และผลปรากฏว่านี่ไงออกตรงเป๊ะเลยนะคะ
แต่ว่าอันนี้น่าชื่นชมนิดนึงนะคนที่คอมเมนต์มาขอเลขไปซื้อแล้วถูกเนี่ยนะ
ก็โอนเงินมาร่วมทำบุญกับเธอด้วย

ค่ะ คือชาวบ้านเนี่ยมาขอให้ไปสร้างเมนจ๊ะก็เลยรับสร้างเมนไว้
แล้วก็รับสร้างพระประธานแล้วตอนนี้พอผีหลอกอะแล้วคนถูกหวยสองศูนย์หกแล้วคนก็เลยแบบว่าเหมือนแบบโอนมาทำบุญเยอะ
ตอนนี้ยอดคนทำบุญประมาณแปดแสนกว่าแล้วอะหกแสนเก้าพระประธานแสนห้าแล้วก็ไปถวายสร้างมณฑปที่วัดสำเอกสองแสน
แล้วหนูก็จะโอนไป ให้กับคนที่โดนพายุปลาบึกอีกหนึ่งแสนแล้วที่เหลือจะไปซื้ออาหารให้น้องหมา
ทำบุญครบเลยนะขอให้กุศลหนุนนำละกัน
แต่งชุดไทยเรียบร้อยแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบ
คือคนมันมีออร่าแล้วอะ
ดีอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าผลบุญที่ทำหรือเปล่า
ส่งให้เธอสวยขนาดนี้นี่ต้องบอกว่าสวยทั้งภายในภายนอกจริงนะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวค่อยไปคอมเมนต์หน่อย มากัน